มาดูเรื่องราวการร้องขอความเป็นธรรมจากผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบ ปีนะคะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเธอไปคลอดลูกคนที่สี่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ผ่านไปอีกหนึ่งปีปีห้าแปดไปคลอดลูกอีกหนึ่งคนคนที่
หลังจากนั้นผ่านมาห้าปีนะคะเธอบอกว่าชีวิตเธอทุกข์ทรมานมาก
เพราะว่าคนแถวบ้านเนี่ยรังเกียจแล้วลูกก็โดนล้อด้วยนี่นะคะ
ที่เธอร้องขอความเป็นธรรมเพราะเมื่อปีหกหนึ่งเธอไปคลอดลูกอีกหนึ่งครั้ง
หมอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นปกติ
เธอบอกว่าไม่ใช่เธอคนเดียวนะลูกก็ทุกข์ทรมานใจด้วยนี่นะคะ
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคมพานางมณีรัฐคงหอม
อายุ สามสิบ ปีค่ะเป็นผู้เสียหายจากเรื่องนี้
มายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมจากนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย
หลัดกระทรวงสาธารณสุขหลังจากโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
เป็นโรงพยาบาลในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
นางมณีรัฐเปิดเผยว่าหลังจากที่เธอไปคลอดลูกคนที่สี่
ที่โรงพยาบาลนี่แหละเมื่อปีห้าเจ็ด
ต่อมาหนึ่งปีผ่านไปเท่านั้นเองนะคะ
ไปคลอดลูกคนถัดมาคนที่ห้าที่โรงพยาบาลเดิม
หลังจากนั้นค่ะปีหก๑
คลอดลูกคนที่หกที่โรงพยาบาลในจังหวัดพิษนุโลก
ถูกรังเกียจจากเพื่อนบ้านจากสังคม
ลูกก็ถูกรังเกียจจากเพื่อนในโรงเรียน
ถึงขั้นที่คุณครูในโรงเรียนบอกคุณแม่

คุณแม่เนี่ยอยู่ยืนห่างโรงเรียนก็ได้แล้วปล่อยให้ลูกเดินเข้ามาเนี่ย

บอกว่ามันทุกข์ทรมานใจก็เลยตัดสินใจย้าย
จากนครศรีธรรมราชมาอยู่ที่พิษนุโลก
มีลูกคนที่หกพอไปคลอดที่โรงพยาบาลที่พิศนุโลก
ผ่านไปห้าปีมันคืออะไรเนี่ยนะคะ
ผลกระทบก็คือเธอกับลูก
ได้รับผลกระทบในการใช้ชีวิตถูกดูถูกจากคนรอบข้าง

ไม่กล้าไปส่งลูกที่โรงเรียนอาชีพก็ไม่มี

ที่ผ่านมาเคยคิดฆ่าตัวตายหลายครั้ง
สิ่งที่ผ่านมาก็เลยอยากจะให้โรงพยาบาลที่ตรวจผิดพลาด
ก็คือที่โรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชออกมารับผิดชอบหน่อยค่ะ

เอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลทุ่งสงครั้งล่าสุด

แต่ว่าคือเขาบอกว่าผลเลือดของหนูยังไม่ปกติ
แล้วก็เขาส่งเลือดไปให้โรงพยาบาลมหาราชตรวจ

แล้วก็ส่งไปแล้วเขาโรงพยาบาลมหาราชตรวจเห็นเจาะเป็นเลือดที่ดีที่สุด

แล้วก็หมอให้ คำพูดหนูว่าเป็นเพราะแผ่นตรวจอยู่ที่แผ่นตรวจ
การเป็นอยู่ใช้ชีวิตในสังคมมันอยู่ลำบากค่ะ
คือลูก ญาติพี่น้องอะไรเขาก็ไม่รู้
แต่ว่าคนในสังคมก็รู้กลายเป็นกรรมดูถูกดูหมิน
นายแพทย์พิรักษ์พลบุญยมาลิกผู้ตรวจราชการของกระทรวงสาธารณสุข
เป็นผู้ที่รับเรื่องร้องเรียนนี้เอาไว้นะคะ
และก็ชี้แจงว่าทางกระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้ได้ข้อมูลจากโรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียนแล้ว
ก็คือในพื้นที่นครศรีธรรมราช
หลังจากนี้ไปเร่งเลยค่ะเร่งตรวจสอบเรื่องดังกล่าว
ว่าเกิดจากความผิดพลาดของบุคคลหรือเครื่องมือ

คุณหมอบอกว่าเกิดขึ้นจากแผ่นที่ตรวจเนี่ย
มันผิดพลาดแต่อย่างไรก็ตาม
ทางผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวขอดูอีกที
ว่ามันพลาดเรื่องของบุคคลหรือเครื่องมือกันแน่
นอกจากนี้การเยียวยานะคะจะทำควบคู่กันไปคาดว่าจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งโรงพยาบาลนครศรีธรรมราช
นายแพทย์ที่ทำการตรวจในวันนั้นคุณหมอคุณพยาบาลทั้งหมด
ทีมแพทย์ทั้งหมดนะคะรวมทั้งผู้เสียหายด้วยค่ะ